มูร้องเพลงไปเพลงหนึ่งแล้วก็พี่แอนก็เหมือนแบบไม่ค่อยรอด
ไหนมิวลองร้องเพลงชาติสิให้มิวร้องเพลงชาติ

เพราะเรื่องแรกอย่างที่บอกใส่มาเต็มเลยใช่ไหม
ใช่คือคนบอกคนบอกโอเคค่ะค่ะ

แต่สุดท้ายพอเล่นไม่ได้เล่นให้เขาเลยสักอย่าง

มันไม่มีบททดสอบอะไรระหว่างที่เรารักกันมา

หรือบททดสอบที่ทำให้เราปรับความเข้าใจอะไรใหญ่ๆ

แปด เก้า สิบ อะไรเงี้ยค่ะวางแผนไว้ไหม มีตั้งใจว่าจะมีสองคนค่ะ
คุยกับไทยรัฐทอล์กไม่ใช่มีคนที่สองอยู่ในท้องนะ

ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่รายการไทยรัฐทอล์กนะครับ

ยินดีต้อนรับผู้หญิงที่มีรอยยิ้มของนางฟ้าบนใบหน้า
ยินดีต้อนรับมิวนิษฐาสู่รายการไทยรัฐทอล์กสวัสดีนะครับอ๋อ

ไม่ค่อยเห็นมิวออกรายการอะไรเลย
ใช่ ค่ะก็ออกน้อยค่ะส่วนจะออก รายการโทรทัศน์ค่ะ สักเท่าไหร่ ครับ
ค่ะ คุณแม่บอกหรือเปล่าว่าพี่เรถือว่าเป็นติ่งของมิวนิษฐามาก

ความประสงค์หนึ่งเดียวตั้งแต่พี่ทำรายการมาทั้งหมดเกือบห้าปีเนี่ย

คนแรกที่พี่อยากสัมภาษณ์มากสุดคือมิวนิษฐานะ
จริงเหรอคะโหยขอบคุณ ค่ะ จริง

ฝันอยากเป็นดาราหรือไม่อย่างไรครับ?

ถ้าเด็กเลยอะฝันอยากจะเป็นคุณครู

มีเซ็นตรวจติ๊กถูกติ๊กถูกแล้วมีเซ็นตอนท้ายอะไรอย่างเงี้ย

เราอยากจะเป็นอะไรนะสักประมาณมัธยม

อยากเป็นแอร์โฮสเตส อืม

แต่เรื่องของเอ่อการเป็นนักแสดงเนี่ยค่ะ

เป็นเด็กแบบเรียบร้อย ครับ

หรือไม่ชอบยกมือถามคุณครูอะไรเงี้ย
คือ บางทีเรามี ข้อสงสัย อ่า อ่าอ่า

คือจะเป็นคนการจะเป็นคนที่แบบเขินในการที่จะต้อง
ยกมือหรือเป็นจุดเด่นของ
ห้องของ ฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เบลก็ยังนึกไม่ออกมันมาถึงตรงนี้ได้ยังไงเลยค่ะ

ตอนแรกแคสเป็นพวกนักแสดงโฆษณาตามโฆษณาใช่ไหม ใช่

เพื่อนที่มหาลัยเนี่ยแหละเขาทำ แบบพวก casting โฆษณาอืม

เขาก็ชวนไปแบบลองไป cast โฆษณาอะไรเงี้ย

ก็เป็นคือเขาก็บอกไม่ต้องทำอะไรเยอะ

ไปยิ้มยิ้มหัวเราะอะไรกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ต้องทำอะไรเยอะแค่นั้นไปแบบวันเดียว

เหมือนแบบพอเราไปอยู่ในกองอะไรอย่างนี้

แบบหมายถึงว่าเป็นคนแปลกหน้าอะไรเงี้ยค่ะ อืม

แบบพี่ทำผมพี่ช่างแต่งหน้าอะไรเงี้ย

เราก็พอทำได้นี่นะแค่ไปหัวเราะอะไรเงี้ย

ที่ว่าไปถ่ายโฆษณาดึกดื่นเลยตัวนั้น
พอโฆษณาตัวนั้น on air
ทางช่องเห็นก็เลยเรียกมิวเข้าไป

แล้วการไปการไป cast เข้าช่องก็ตื่นเต้นอยู่แล้วนะคะ

ยิ่งมาเจอพี่แอนนี่ยิ่งตื่นเต้นเข้าไปใหญ่

เหมือนโมดูละครพี่แอนมา

เราได้มาเจอในวันที่เรามา cast เข้าช่อง

เรายังรู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมกับการเป็นนักแสดงซะด้วยซ้

สุภาพบุรุษจุฑาเทพตอนนั้นรับบทเป็นหม่อมเจ้าหญิงวรรณสา

ในช่วงตอนแรกที่เปิดกล้องค่ะ

ไปเปิดไปเปิดกล้องที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ

คือพอไปที่นู่นเวลาทุกอย่างมันแบบ

เดี๋ยวคนนู้นมา brief blocking

ใส่เข้าไปเยอะๆ กับสถาน ที่ที่มันแปลก อากาศก็ หนาวกับคนที่แบบยังไม่คุ้นเคยอ่า อ่าอ่าอ่าอ่า

ใช่ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำได้ไง

เมาส์โป๊ปให้ฟังหน่อยสิหลังกล้องเขาเป็นคนไง

บอลช่องสามนี่แค่ยิงกระฉุดทะลุทะลาดเลยนะ

ใช่ค่ะคือ คือถ้าแบบ อ่า
เขาน่าจะดูเป็น คนแบบสุขุมนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยครับ

แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนแบบตลกเป็นคนแบบ

ตามรักคืนใจกับณเดชนคุกิมิยะ
โอ้โหอันนี้ทำให้ผู้ชายทั้งประเทศ

แล้วก็อิจฉามิวนิษฐานะที่เป็นคู่จิ้นกับณเดชน์คุกิมิยะนะ

อันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งที่โม โมชอบมากๆเลย
จนตอนนี้มันก็ยังแบบชอบเรื่องนั้นอยู่ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่แบบเมลเมลรู้สึกว่า
เขามีความน่ารักมีความแบบซุกซน

แล้วแล้วเวลาเล่นมันแบบมันสนุกมันมีแบบ

ทรายสีเพลิงเนี่ยลูกศรเขาก็จะแบบ นิ่ง เรียบๆเลย เรียบ เรียบ
พอเนี้ยเราเหมือนเราได้แบบเล่นอะไรขึ้นมาอีกนิดนึงอะไรเงี้ย
เรารู้สึกว่าตอนตอนเล่นเป็นหนูนาเราก็สนุกกับการการเป็นหนูนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนั้นเมาส์ณเดชน์คุกิมิยะหน่อยเป็นยังไงบ้าง?

น่าจะแบบเป็นคู่จิ้นกันอยู่มั้งคะ

จำไม่ได้แล้วมันนานมาก
จำไม่ ได้แล้วมันนานมากเลย อืม

เขาเป็นคนแบบเป็นคนแบบตลกอะเป็นคนแบบสนุกอะอยู่ในกอง
เป็นคนแบบเอิร์กอาร์กสนุกตามสไตล์พี่แบร์ค่ะ

ตอนนั้นคนก็ คนเหมือน feedback อะไรก็ชอบกันมากเหมือนกันนะคะ

คาราอันนี้คุณเปลี่ยนบทไปแบบสิ้นเชิงเลยนะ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

ละเอียดทั้งคู่ แล้วก็ ใช่

ซึ่งตอนถ่ายทำอะไอ้ตอนตอนถ่ายเรื่องเนี้ย

เรื่องนี้ เล่าให้ฟัง ช่วงแรก

ใช่ ช่วงแรกนี่เข้าทุกวันเลย
เข้าไปเข้าไปคุยอะไรบ้างไป brief อะไรบ้างคะ เราก็จะ

อ่าเขา จะ พี่ไม่ได้อะไรนะแต่ว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ นะเมียมาเออ ใช่ แต่เออแต่พี่
สึกว่ามันอะไรอย่างนี้นะตัวละครเมยมันต้องเป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เออแบบว่ามิวต้องแบบมิวต้องรู้สึกแบบ มีเสน่ห์กับหมาก

โมต้องรู้สึกเสน่หาในตัวหมาก
อะไรแบบนี้จำได้เลย ใช่ เราแอบรักเขาในเรื่อง
ใช่ค่ะ แล้วบอกให้มิวอะทำไงก็ได้ให้รู้สึกเสน่หาในตัวหมาก
เพราะว่าจะได้แบบเหมือนเมยที่เขาแบบพี่ เทียน อะไรอย่างเงี้ใช่ ใช่ใช่ใช่ใช่

ใช่เขา ต้องการอะไรที่มันแบบ เรียล มากๆอะ อืม เนาะเนาะ เนาะเนาะ

ใช่ค่ะ เพราะว่าพอตอนนั้นโมก็รู้สึกโมแต่งงานเร็ว เพราะโมแต่งตอนอายุ ยี่สิบเก้า
ก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วแหละ คือหมายถึงว่าเราก็ได้ทำงานที่เราอยากจะทำมาแบบเต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็มิวว่ามันก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการแต่งงาน แต่พอตอนนี้พอมิวมีลูกอะค่ะ
โมแค่นึกว่าพอโมจะมีลูกอีกคนนึงอะโมอายุแบบเกือบจะ สามสิบห้า แล้วอะ

ก็เลยแอบรู้สึกว่าเออมันก็แอบ late ไปนิดนึงเหมือนกันค่ะ
ในฐานะนักแสดงเวลาเราแต่งงานในมุมคนที่รักมิวนะคะ มันเร็วไหมมาเสียดายเรื่องเกี่ยวกับการแสดงหรือเสียดายชีวิตการทำงานไหมคะ
เพราะเรากำลังพีคไปเรื่อยๆค่ะเสียดายไหม ถามเพื่อให้ผลมันออกนะ อืม
ไม่ไม่ มิวรู้สึกว่าไม่เสียดายนะคะ เพราะมิวรู้สึกว่ามิวก็ได้ทำในสิ่งที่มิวอยากจะทำ แทบจะทั้งหมดแล้วอะค่ะ ค่ะ
อย่างแบบละครเราก็ได้เล่นหลากหลาย character แล้วหลากหลายแบบรูปแบบแล้วอะ
แล้วก็หนังเราก็ได้เล่นไปแล้ว ตอนนั้นก็เล่นไปสักแบบสามเรื่องแล้วอะไร เงี้ยค่ะ ใช่
โมก็รู้สึกว่าโมก็ได้ทำในสิ่งที่โมอยากจะทำครบ แล้ว ใช่ค่ะ ค่ะ อ่า
แต่ว่าตอนนั้นนะที่ช่วงขอแต่งงานอะโมยังถ่ายละครพี่แอนค้างไว้อยู่เลยค่ะ
คืออย่างอกเกือบหัก ก็คืออยู่ในช่วงระหว่างถ่ายทำนี่แหละ
ตอนนั้นเรายังยังแบบคุยกับพี่แอนเลยว่าแบบเราเรากลัวเดี๋ยวคนจะไม่อินกับ ละคร อ๋ อ
เพราะว่าด้วยตัวเมยเป็นแบบเหมือน เป็นบทใสๆแบบ หลงรักรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใส ใช่
แล้วถ้าเกิดว่าโมแต่งงานไปแล้วละคร on มันก็จะเหมือนเราตัวอะไรมันก็จะแบบเหมือนเหมือนอยู่ในสถานะที่แบบแต่งงานแล้วอะอืม
ก็ไม่รู้ว่าคนจะอินไหมอะไรเงี้ย แต่ก็โชคดีที่ ค่ะอืมอืมอืม

นี่เป็นเครื่องการันตีดูหน้าอินถล่มทลาย ก็เป็นเป็น
ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่มันทำให้เรารู้สึกว่า มันก็เป็นเครื่องพิสูจน์อย่างหนึ่งว่าจริง ๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับ สถานภาพ ตัว จริง ของเราครับใช่ เปิดกว้างขึ้นแล้ว
ใช่ค่ะมันมันมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราเล่นออกไปถ่ายทอดออกไปมากกว่า
เคล็ดลับในการครองเรือนหน่อยครับ มันมีหลักคิดอะไรครับสำหรับมิว
เมลว่าคุยกันเยอะๆ แล้วก็
คุยกันเยอะตีกันบ่อยก็มีนะ คุยกันแบบไหนคะ
คุยหมายถึงว่าคุยคุยกันเยอะๆอะคือเขาเขามีอะไรเขาก็จะคุยเขาจะเล่าให้ฟังเรื่องงานเรื่องนู้นเรื่องนี้เขาก็จะคุยเล่าเยอะ ครับ
แบบเหมือนเหมือนเน้นสื่อสารกันอะมองว่ามันมันบางทีที่มันไม่เข้าใจกันเพราะมันอาจจะสื่อสารกันน้อย
แต่ว่าถ้ามันสื่อสารกันอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีที่มันมีเรื่องไม่เข้าใจกันมันก็จะได้เคลียร์ไปเลยนะตอนนั้น อ๋อ
มันจะไม่ถูกมาค้างเอาไว้นานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะฉะนั้นมีอะไรก็เล่าให้กันฟังเสมือนการปรับทุกข์ถูกไหมหรือว่าเล่าเรื่องกิจวัตรประจำวันว่าทำอะไรมาเจออะไรมา
ใช่ก็เล่าให้ฟังทุกอย่าง หรือละบางมิวกับพี่เซนเนี่ยไม่เคยแบบ ไม่เคยทะเลาะกันเลยค่ะ

โหนี่เป็นรางวัลที่สุดของคนรักกันจริงนะ
แต่ก็เคยเคยเคยคุยกันเพื่อเคลียร์นะคะ แต่ว่า ไม่ได้แบบทะเลาะงอนไม่คุยด้วยอะไรเงี้ยไม่ไม่เคยเลยครับ
เพราะเราไม่ใช่เป็นผู้หญิงแบบนั้นมะแล้วก็เขาก็ไม่ใช่ผู้ชายแบบ
แล้วเขาก็เป็นผู้ชายที่มีเหตุผล มาก คือ เขาค่อนข้างจะแบบเป็นผู้ใหญ่ค่ะ คือมีอะไรก็คุยให้จบ เคลียร์จบไม่มีการทะเลาะไม่มีการงอนอะไรเงี้ยค่ะ อืมอืมอืมอืม

มีมีการปรับความเข้าใจค่ะแต่ว่าไม่ได้ทะเลาะ
มีกติกาสำหรับความรักเราสองคนไหมห้ามอะไรหรือว่าต้องอย่างนี้ต้องอย่างนั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่ได้เป็นกติกาขนาดนั้นค่ะ แต่ก็เนี่ยแหละค่ะคือคุยกันอยู่ตลอดว่ามีอะไรให้คุยเลยครับ

มีอะไรให้คุยเลยใช่ค่ะ มันก็ จะมีบ้างที่แบบเป็นการคุยกันยกใหญ่ ก็มีบ้างเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ได้แบบมันไม่ได้แบบ ทะเลาะ ใส่กันอะไรมันก็คือคุยนะตอนนั้นแล้วก็จบ ค่ะ อืม เหรอ
แล้ววันรุ่งขึ้นก็ปกติไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ผู้หญิงหลายคนขี้งอนมิวนิษฐาขี้งอนไหม
ไม่ค่อยค่ะ อาจจะโชคดีด้วยโมไม่ค่อยขี้งอน ก็อย่างที่บอกว่าตอนแรกโมก็มีงอนบ้างเรื่องของเวลาอะไรอย่าง งี้ใช่ไหมคะ ค่ะ อืม
แต่เราก็เป็นคนแบบงอนแล้วก็หายเร็วอะคือเขาไม่ต้องง้อเลยนะ คื

คืองอนเองแล้วก็ หาย เอง หาย เอง

ใช่ งอนเองหายเองแบบ ไม่ไม่ได้เป็นคนแบบเก็บมาคิดอะไรเยอะแยะค่ะ อ่า
น้องมารินนะคะเล่าเรื่องเคล็ดลับน้องมารินให้ฟังหน่อย

พยายามเลี้ยงแบบธรรมชาตินะคะ

ปล่อยให้เป็น ธรรมชาติ บุฟเฟ่อะไรเงี้ยเหรอเหมือนชมพู่อารยานี่ค่ะปล่อยให้ไปอยู่กับ ธรรมชาติใช่ ว่าปล่อยให้แบบเลี้ยง
แล้วก็คือแบบว่า hygiene นะหมายถึงว่าเราก็คือควบคุมดูแลเขาอยู่แต่
เราก็แบบปล่อยให้เขาอยากจะเดินอยากจะล้ม
กินผักบุ้งอะไรเงี้ยใช่ไหม
หรือว่าต้องแบบติด แม่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครับ อืมอืม
เป็นวิธีเดียวกันไหมหรือ ว่าเป็นวิธี แบบเราสร้างสรรค์เราเอง อืมก็น่าจะ
โมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าแม่โมเลี้ยงไงตอนแบบ baby เลยนะคะ แต่ก็คิดว่าน่าจะคล้ายๆกันค่ะ ค่ะ
คือไม่ได้แบบว่า ไม่ได้ประคบประหงมแบบว่าลูกล้มปุ๊บต้องรีบ ไปอุ้มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เราก็จะแบบพยายามอามาริน ลุกขึ้นมาไหวไหมอะไรแบบเราก็จะให้ พยายามให้เขาช่วยตัวเองก่อน
ค่ะ ถ้าเขาเจ็บหรืออะไรเราก็ค่อยแบบไปช่วยเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมอืม
วางแผน หนึ่ง สอง สามไหมครับว่าโตขึ้นจะต้องเป็นนั่นโตขึ้นจะต้องเป็นนี่หรือว่าปล่อยให้มันเป็นอิสระ freedom เลยสำหรับมาริน
คุยกันว่าก็อยากให้เขาเป็นในสิ่งที่เขาอยากเป็นอะนะคะ
แบบหมายถึงว่าเราก็เราก็ ป้อนสิ่งที่ดีที่สุดหมายถึงว่า โรงเรียนหรือสภาพแวดล้อมอะไร
แล้วก็พยายามหาที่ที่ดีที่สุดให้กับเขาแหละ
แต่ว่าหลังจากนั้นเขาอยากจะไปเลือกเรียนอะไรจะทำอาชีพอะไรนั้นก็ก็แล้วแต่เขาค่ะ
ความยากง่ายของการเลี้ยงเลือดเนื้อเชื้อไขของเราแบบบริสุทธิ์นะคะ
ออกมาตั้งแต่วันแรกเขาไม่รู้อะไรเลยเราต้องเรียนรู้ใหม่ทุกอย่าง
ความยากง่ายมันอยู่ตรงไหนคะเวลาเราเลี้ยงลูกเนี่ยค่ะ

ช่วงแรกๆเนี่ยเป็นอะไรที่ปรับตัวเยอะมาก
มันเหมือนเป็นการเรียนรู้กันและกันเลยค่ะ
คือตัวโมเองโมก็ยังไม่เคยมีลูกโมก็ต้องเรียนรู้เขา ค่ะ
แล้วตัวเขาเองเขาก็เพิ่งเคยเจอเราเหมือนกัน ใช่ใช่
เขาก็เรียนรู้แล้วค่อยๆรู้จักกันไปค่ะ ค่ะ
มาเรนนี่เหมือนใครมากกว่าใครคะระหว่างมิวกับคุณเซนต์เนี่ยค่ะ
หมายถึงว่าหน้าตาหรือว่า นิสัยคะ หรือว่าอุปนิสัย
ก็กำลังกำลัง เถียง กันอยู่ แต่ หน้าตาเหมือนคุณเซนมาก
หน้าตาจะเหมือนคุณเซนมากกว่าแต่ตอนนี้เริ่มเริ่มมาทางเบลบ้างแล้วค่ะ
แต่ถ้าตอนเกิดอะเหมือนคุณ เซนมากกว่าแต่ถ้านิสัยก็ อ่าครับ
บางทีก็เราก็จะเถียงกันเหมือนกันว่าอันนี้แหละนิสัยพี่
พี่เซนก็จะเสียงว่าแบบนิสัยมิวอะไรเงี้ย ครับ
การมีลูกดีไหมคะสมมติถ้ามีคนมาถาม
เราจะมีลูกดีไหมคะน้องนิวพี่ นิว ดี ค่ะ
ดีมากๆเขาให้ความสุขแบบที่
แบบที่แบบเป็นความสุขแบบไม่เคยมีมาก่อน
เป็นความสุขที่แบบบริสุทธิ์บริสุทธิ์ ซึ่งมันก็ไม่ได้เขาไม่ได้เขาไม่ได้ทำอะไรให้เรา
หมายถึงว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะทำอะไรให้เราด้วยนะ
คือเขาเป็นตัวของเขาแบบนั้นแหละเพียงแต่แค่เรามองเขาไปอะ
แล้วมันเกิดความสุขโดยที่แบบ
เราไม่เคยสัมผัสความรู้สึกแบบนี้มาก่อนอะ
บางทีแค่แค่เขายิ้มหรือเขาเรียกแม่อะไรอย่างเงี้ย
มันก็โห อะไรมันจะสุขอะไรแบบนี้ก็ไม่รู้อะ เนาะเนาะ ครับ
อยากจะมีคนที่สองไหมสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอะไรเงี้ยค่ะ
วางแผนไว้ไหม เหรอ มีตั้งใจว่าจะมีสองคนค่ะ
ผู้ชายผู้หญิงอะไรเงี้ยเหรอ ใช่ค่ะ
เดิมคิดว่าอยากจะมีผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคน
ครับ แต่พอตอนนี้ที่เรามีลูกสาวมาแล้วคนนึงอะเรารู้สึกว่า

จะผู้ชายก็ได้หรือจะผู้หญิงก็ได้
ก็เลยได้หมดเลย

ในรูปแบบของการเป็น ครอบครัวที่
น่าจะ ครบสมบูรณ์แล้วนะคือ
มีลูกสอง มีสามี อืม
ก็น่าจะเห็นเป็นรูปแบบของแบบ Happy Family ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็คิดว่าจะได้เห็นผลงานมิวไปเรื่อยๆด้วยค่ะ

มิวยังยังรักที่จะทำงานด้านวงการบันเทิงอยู่

ตัวเองเรายังอยากจะแบบทำงานอยู่

ดำเนินชีวิตที่ควบคู่กันไประหว่างเรื่องงานกับเรื่องครอบครัวค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป